หิวใช่ไหมเราก็ต้องไปทานอะไรที่มันจัดหนักจัดเต็มหน่อยโดยเฉพาะเมนูบุฟเฟ่

พูดถึงบุฟเฟ่นึกถึงเมนูประเภทไหนบ้าง

ฟู้ดปิ้งย่างชาบู

ถ้าเป็นอาหารไทยก็จะเป็นข้าวแกงบุฟเฟ่
แต่ว่าเมนูบุฟเฟ่ที่ดิฉันจะพาไปทานวันนี้ไม่ใช่ข้าวแกงชาบูปิ้งย่างอะไรของคุณเลย

ราดหน้ายอดผักบุฟเฟ่

ร้านนี้เป็นร้านราดหน้าเส้นนิ่มหมูนุ่มรสชาติกลมกล่อมแบบไม่ต้องปรุงเลย
ฝีมือแม่ค้านี่เขาขายมานานกว่ายี่สิบปีแล้วการันตีความอร่อยแน่นอนนะคะ
ขายอยู่ที่ตลาดแต๊ไนท์มาร์เก็ตค่ะ
ถนนอ่างทองสิงห์บุรีตำบลตลาดหลวงอำเภอเมืองจังหวัดอ่างทอง
บอกเลยว่าร้านนี้ลูกค้าแน่นทั้งวันเลย
ไม่ว่าจะเป็นขาจรขาประจำเพราะมันถูกไงคุณอย่างที่บอกอิ่มละสามสิบบาท
คุณปรานีเกรดผาสุกเจ้าของร้านก็เล่าให้ฟังนะคะ
บอกว่าตัวเองเนี่ยนะได้น้อมนำปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงมาปรับใช้ในชีวิตประจำวัน
แล้วก็ขออยู่อย่างพอเพียงกับชีวิตที่มันพอเพียงแบบนี้
ก็เลยเปิดขายราดหน้าเป็นอาชีพหลักในการสร้างรายได้เลี้ยงครอบครัวแล้วก็ทำมานานกว่า ยี่สิบ ปี
ซึ่งขายในราคาปกติทั่วไปเลยก่อนที่จะมาปรับเปลี่ยนรูปแบบในการสร้างจุดขายก็คือ
ขายแบบราดหน้าเมื่อเจ็ดเดือนก่อนนี่เอง ปกติก็คือขายราดหน้าธรรมดานี่แหละ ครับ
พอขายเป็นบุฟเฟ่เนี่ยเขาก็จะทำการผัดเส้นใหม่นะใส่กะละมังไว้ นำน้ำราดหน้าสดใหม่ร้อนๆใส่หม้อไว้ให้ลูกค้าตักเติมได้ตลอดเลยแบบไม่อั้นเลย อืม อ๋อ
เรียกได้ว่าหมดแล้วก็ทำใหม่หมดแล้วก็เติมหมดแล้วก็คนหมดแล้วก็เทไปเรื่อยๆแบบนี้ไม่ต้องหยุดไม่ต้องพักกันเลยเพราะว่าขายดีจริงๆ
ที่ร้านนะคะเขามีเส้นให้เลือก๓เส้นเส้นอะไรบ้างเส้นใหญ่หมี่ขาวแล้วก็เส้นอะไรหมี่กรอบถูกไหม๓หลักเส้นหลักหลักเลยนะคะลูกค้าส่วนใหญ่ก็จะบริการตัวเองค่ะคุณแล้วก็ถือจานมาจะทานเส้นมากเส้นน้อยเส้นแบบไหนก็ตักกันไปนะคะแล้วก็มาตักน้ำราดไปใครจะทานเยอะทานน้อยอันนี้ก็ต้องขึ้นอยู่กับตัวเองนะต้องซื่อสัตว์กับตัวเองหน่อยว

ไปจนถึงปีหน้าค่ะคุณก็เวอร์ไปนี่เพิ่งต้นปีก็กินวันที่สามเอ็ดอิ่มถึงวันที่หนึ่งไงไม่รู้ผิดตรงไหนนี่แหละค่ะใครที่อยากจะไปกินอิ่มแบบจุใจนะคะอยากให้ไปลิ้มลองกันได้ตลาดแตนไนท์มาร์เก็ตตำบลตลาดหลวงอำเภอเมืองจังหวัดอ่างทองครับผัดเส้นกันตั้งแต่๑๑โมงไปจนถึงสามทุ่มเลยค่ะขายทุกวัน
ผัดกันทุกวันไม่มีวันหยุด ผัด กันไป กวนกันไปน้ำรัดหน้า ท่านี้ ทั้ง วันทุกวัน สิบเอ็ดโมงถึงสามทุ่ม ดิฉันเคยผัด อื้อ ฮือ โอ้โฮ ต้อง ออกแรงโอ้ ดูสิ ดูคุณคล่องแคล่วนะ
เคยผัดราดหน้าเนี่ยเหรอ ผัดวันประกันพรุ่ง
คนละพักละ บ่อยด้วย
อ้าววิ่งผ่านไม่ทำอย่างนี้แล้ววิ่งไปเลย วันนั้นก็เละเทะกันพอดีเอ้าแต่ร้านนี้ก็ควรจะต้องไปนะ
ก็เป็นข่าวมาหลายวันแล้วตั้งแต่ในช่วงปีเก่านี่แหละ
เออแต่ปีใหม่แบบนี้ก็ไปเที่ยวกันได้นะครับ
ที่ไหนนะอ่างทองนะ อ่างทอง มาร์เก็ต ตลาดแต๊ะไนท์ นะคะโอ้โห
น่าทานจริงแล้วเป็นบุฟเฟ่ค่ะ สามสิบบาทอะคุณคุณจะอิ่มยังไงก็อิ่มไปเลยอะ
จะใส่สามเส้นรวมกันแล้วคลุกกันเลยก็ได้อะแล้วแต่เลย
ทำเป็นเล่นไปบางคนเขาทานอย่างนั้น อะ ใช่ ชอบทุก